อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันสำหรับหลายๆคน
หลายๆบ้านร้านค้าที่พื้นที่ถนนสาธารณะบางทีเนี่ยกักเอาไว้
ไว้เป็นที่เหมือนที่ส่วนตัวนะคะเอากลวยอะไรมาตั้ง
ล่าสุดตำรวจเขามีวิธีจัดการจะเป็นอย่างไร แต่ว่าแน่นอนถูกใจชาวเน็ตมากๆเลยค่ะ
สน.สำราญราชกำลังยกสิ่งของนานาชนิด ลงจากรถจักรยานยนต์มาเก็บไว้ที่สถานีตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้พลาสติก ถังน้ำพลาสติก ชิ้นส่วนกันชนหน้ารถยนต์
หลังเก็บได้จากบนถนนสายหนึ่งนะคะ โดยแอดมินเพจระบุข้อความว่า
แด่คนชอบกั๊กซึ่งก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตพากันกดไลค์แห่แชร์
แล้วก็ชื่นชมเป็นจำนวนมากต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อสอบถามไปยังพันตำรวจโทสมเกษมจารักษ์
รองผู้กำกับการจราจรสนสำราญราชนะคะ
เปิดเผยว่าจากภาพนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการกวดขันมาเป็นปีแล้ว
เนื่องจากพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่ในเขตกรุงเทพชั้นใน
แล้วก็จะมักมีปัญหาการจราจรจากสิ่งกีดขวางที่ถูกตั้งวางเอาไว้นะคะ
แต่ละวันเนี่ยจะใช้รถซาเล้งตุ๊กกระบะรวมทั้งจักรยานยนต์
ไปเก็บสิ่งของที่ถูกวางกีดขวางการจราจรบนถนนสายต่างๆ
ซึ่งสิ่งของที่เก็บเอามาขวางกั๊กเอาไว้เนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะคะ
เสียงตอบรับจากประชาชนก็ค่อนข้างดีก็ชอบกัน
พันตำรวจโทสมเกษมค่ะบอกว่าทุกครั้งก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเก็บสิ่งของที่ถูกวางกีดขวางเนี่ย
สอบถามชาวบ้านในระแวกดังกล่าวแล้วส่วนใหญ่ไม่ยอมรับว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
จึงไม่สามารถดำเนินการจับปรับได้นะคะ
แต่ว่าถ้ามีผู้ติดต่อขอรับทรัพย์สินคืนเนี่ยจะถูกจับปรับข้อหาตั้งวางสิ่งกีดขวางบนถนน
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ
และนอกจากสิ่งของที่ถูกวางกีดขวางแล้วนะคะ ถ้ารถยนต์ประเภทต่างๆ จอดไม่ดูเวลาห้าม
จอดในเขตห้ามจอดก็จะถูกล็อกล้อพร้อมใบสั่งเช่นเดียวกันนะคะ
แถวนั้นก็ตัวเมืองเนาะก็ค่อนข้างรถติดเยอะก็ช่วยๆกันหน่อย

เห็นบ่อยถังน้ำเก้าอี้พลาสติกอะไรแบบ

คือบางทีเวลาขับผ่านเราก็แอบคิดนะว่าเอ๊ะทำไมเก้าอี้อยู่ตรงนี้ล่ะ
คือบางทีไม่ได้จะไปจอดหน้าร้านเขาหรอกหรือว่าจอดหน้าบ้าน
แต่บางทีมันกีดขวางแล้วมันทำให้รถติด

เป็นที่สาธารณะ ใช่ค่ะ ถูก